สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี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
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
และตลอดทั้งเดือนนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่า
ในการเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญนั้น
เป็นทีมผีข้ามประเทศครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเรา
จะมาพร้อมกับเรื่องราวของเมดเล่ผีต่างประเทศ
ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับเรา
ทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่มานั่งอยู่ข้างผมครับ
พร้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังกันครับ
ในทีมผีข้ามประเทศครับ
ยินดีต้อนรับนายช่างชิดครับสวัสดีครับ

ปกติเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ นะฮะครั้งนี้ได้มีโอกาสเจอกัน ใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมในสถานีผีดุของเรา
แน่นอนครับว่าธีมตลอดทั้งเดือนนี้ของสถานีผีดุ
มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องผีที่ไปเจอจากประเทศเพื่อนบ้าน

เขาไปเจอมาแล้วก็ เล่าสู่กันฟัง
มาพร้อมกับเรื่องหลอนสามประเทศ

มากันที่เรื่องแรกก่อนเป็นยังไงฮะเรื่องนี้
เรื่องแรกนี่ก็คือเป็นพี่ที่รู้จักกันนะครับ ครับ
ก็คือต้องเท้าความนิดนึงว่าคือ
ผมเองเนี่ยจริงๆเป็นวิศวกรโยธา อืม
แต่ว่ามีความชื่นชอบเรื่องคาถาอาคมนะครับ
มีโอกาสได้เจอพี่คนหนึ่งที่ ได้เรียนคู่กันนะครับ
แต่ว่าพี่เขาเนี่ยทำเป็นอาชีพเลย

พี่เนี่ยเคยไปต่างประเทศเนี่ยเคยเจออะไรแปลกไหม

เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเจอแบบผีแบบโบ๊ะบ๊ะเต็มอัลบั้มอย่างนี้ไม่ไม่

เจอเป็นลักษณะที่เป็นเรื่องหลอนซะมากกว่า อืม

ร้อนยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิ

เขาไปประเทศสิงคโปร์ครับ อ่า อ่า
โดยเขาไป ทำธุรกิจกับ partner

ก็ก่อนที่ไปเนี่ย partner คนสิงคโปร์เนี่ยบอกว่าร้านเขาเนี่ย

เขาก็ไปพอไปเสร็จปั๊บเนี่ย

ช่วงกลางแล้วก็ช่วงหลังซึ่งช่วงกลางช่วงหลังนี่คือห้องครัว
เป็นห้องครัวห้องน้ำแล้วก็มีห้องนวดเล็กอยู่

ก็โอเคคุยกันปกติ
เขาเรียกว่าอะไรเอาของไปวางนู่นนี่นั่นก็จะเข้าห้องน้ำ
ปรากฏว่าพอเดินเข้าห้องน้ำผ่านทางห้องที่เป็นห้องตรงกลางที่เป็นห้องนวดนะครับ
นวดแผนไทยไปถึงห้องครัวแล้วก็จะเป็นห้องน้ำเนี่ย
สายตาข้างซ้ายเขาเนี่ยไปสะดุดกับอะไรอย่างหนึ่งมันเหมือนกับมีอะไรแวบเข้ามา อ่า

ปรากฏว่ามีรูปภาพอะครับ ภาพกว่านั้น
ตั้งอยู่บน ที่วางรองเท้า

เป็นรูปภาพผู้หญิงไทย
เขาก็มองดูว่าเอ๊ะเป็นรูปภาพอะไร
พอไปนั่งดูดีๆ เฮ้ย
เขาตกใจเลยอุทานเลยเฮ้ย

เฮ้ยใครให้ยูเอารูปแม่นาคมาตั้งไว้ตรงนี้

เป็นดวงวิญญาณที่คนไทยเขานับถือกันพอสมควร อืม

ที่มันดูเป็นที่มันไม่เหมาะสมฮะ

ปรากฏว่ามันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เขาเห็น
ตรงรูปย่านาคที่วางไว้อยู่หน้าร้าน ครับ
ปรากฏเงาดำขึ้นมา

ของร้านเขาก็เรียกพี่ผมเข้ามาดูว่า
เฮ้ย เขาไม่เอาแล้วเขากลัว
เขาก็บอกว่า ได้
แต่ก่อนจะเอากลับคุณต้องขอเข้ามาก่อน

ต้องไม่ใช่แค่รูปเฉยๆแล้วแหละ ต้องมีอะไร
ก็ขอขมากัน
พี่ผมเขาก็บอกกล่าวนะครับ

ย่าถ้าย่าอยากกลับประเทศไทยผมจะพากลับ
แต่ตอนนี้ผมมาทำงาน

ถ้าไม่มีคนเข้าเนี่ยมันก็มันก็มันก็แย่ฮะ ครับ

แล้วเดี๋ยวถ้าผมได้ถึงคิวกลับไทยแล้วผมจะพาย่ากลับไทย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยไม่เอาแล้วกลัวมาก
ก็เอารูปภาพย่านาคเนี่ยไปฝากไว้ที่วัดวัดแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วหลังจากที่จุดทูปบอกกล่าวย่านาคเพราะคนเข้า

น่าจะเป็นตั้งแต่ที่ไปเอารูปมาตั้งไว้ครับ
ก็พอจนพี่ผมกลับประเทศไทยก็แจ้งเจ้าของร้านว่า

ก็ไปเอารูปกลับมาพอรูปมาเสร็จพี่เขาก็เชิญ

ก็กลับมาถึงประเทศไทยพี่เขาก็ให้คนที่รู้จักกันเนี่ย

พอไปถึงวัดมหาบุตรเสร็จปั๊บเนี่ย
มีป้าคนหนึ่งที่เขาขายพวกดอกไม้พวงมาลัยฮะอยู่นะ
พี่เขาก็ไปถามว่าป้าครับผมมีรูปย่านาคเนี่ย

ตอนแรกป้าเขาเห็นป้าเขาทำหน้าไม่พอใจ อืม

ยกบอกว่าป้าใจเย็นฟังผมก่อน

เป็นอย่างนี้ไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เสร็จปั๊บ

อันนี้คนที่ไปทำมาไม่ได้ขออนุญาต

ที่ทำมาจะนับถือไม่นับถือ
แต่ไปทำมาจากที่อื่นเนี่ย

ป้าเขาบอกว่าหนูลองไปดูในห้องข้างหลังดิ
พี่เขาเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นรูปปั้นรูปถ่ายของย่านาค
ทั้งขนาดมีค้ากันทุกขนาดนะครับ
เท่าคนจริงหรืออะไรเนี่ย
ป้าเขาบอกเนี่ยดูไว้คนไปทำไว้บูชา

แม้กระทั่งมีภาพภาพหนึ่งที่
คุณป้าเขาบอกเนี่ยดูภาพภาพนี้
ซึ่งเป็นภาพจากนิตยสารนะครับ
เจ้าของภาพเนี่ยสตอรี่ภาพนี้คือว่า

ความเขาศรัทธาเขาก็ตัดมามาใส่กรอบบูชา ครับ
พอมาใส่กรอบบูชาเสร็จปั๊บเขาเล่าให้ฟังว่าเขาไม่อยู่บ้านกัน
บอกว่ายูคนใช้ยูแต่งตัวสวยจังเลยนะ อืม
บอกว่าคนใช้ไหนอะ บอกเอาที่แต่งชุดไทยไง เนี่ยแต่งชุดไทยอย่างเงี้ย
นึกได้หันไปเห็นรูปย่านาค นี่น่าจะใช่

ก็เป็นคนรู้จักของพี่เขาคนหนึ่ง

เขาเอารูปปั้นเทพที่เป็นเทพผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย

ตั้งแต่เอามาไว้ที่บ้านเนี่ยรู้สึกว่า

บางวันจะมีเสียงคนเดิน
บางทีคนในครอบครัวก็จะเห็นเป็นผู้หญิงเดิน

เขาก็คงจะรู้ว่าพี่ผมก็ทำอย่างนี้อยู่

แล้วก็ไม่รู้จะช่วยยังไง

เป็นน้ำมนต์ธรณีสารนะครับ

ยูก็เอาไปพรมของยูเองก็แล้วกันบ้านยู

เจ้าของบ้านเนี่ยเอาน้ำมนต์กลับไป ครับ

ก็ไปวางไว้ใกล้รูปปั้น
รูปปั้นเทพผู้หญิงที่เอามาจากประเทศไทย

ตกคืนนั้นเขาฝันว่ามีผู้หญิงเนี่ยมาเลย

หมายถึงขวดน้ำมนต์นะเอาออกไป
ในฝันนะผู้หญิงคนนั้นบอกเอาขวดน้ำมนต์นี้ออกไป

สะดุ้งตื่น
พี่เขาก็เลยทำวิธีลดน้ำมนต์อะไรให้

ก็ มารายหายไปเขาก็เอารูปปั้นออกจากบ้าน ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่พี่คนแรกเล่าให้ผมฟัง
แล้วเขารู้ไหมครับว่าตกลงแล้วที่อะไรที่อยู่ในรูปปั้นอะ
น่าจะเป็นลักษณะเป็นพวกผงกระดูกผี
รูปปั้นนี้บอกได้ไหมเป็นรูปปั้นของอะไรอะเทพอะไรอะ
ไม่บอกดีกว่าเอาเป็นว่าเป็นเทพผู้หญิงองค์หนึ่งก็แล้ว
เป็นเทพผู้หญิงแต่ใช้กระดูกผีตายโหง ใช่ใช่ใช่คือคนทำต้อง
การความเข้มขังความเฮียน นึกออกไหมฮะใช้ความเฮียนความเข้มขัง
จึงเอาตัวมวลสารตัวนี้ไปเป็นตัวเพิ่ม

ก็ถ้าเป็นรูปเทพจริงก็ไม่ควร

มันคนละอย่างกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของศัยศาสตร์บางที
มันก็ มองเป้าที่ target คือความขลังความเข้มขลัง
พวกอย่างนี้เขาก็ไม่ได้มาคิดนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของพี่คนคนแรกที่ สนิทกันของผม อืม
ต่อมาเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเพื่อนกัลยาณมิตรคนหนึ่งนะครับ

คุณเปิ้ลเนี่ยเป็นนักธุรกิจผู้หญิงนะ
ส่งออกเขาเรียกว่า ของให้กับต่างประเทศ

เดินทางไปต่างประเทศบ่อยทั่วโลกเลย
วันนั้นได้มีโอกาสคุยกันก็ถามคุณเปิ้ลว่า

เขาบอกเขาจะเคยเจอที่เยอรมันที่อะไรโอ้โหไปประเทศรอบโลกเลย around the
ผมบอกว่าแล้วใกล้บ้านอะเคยเจอบ้างไหม
เขาบอกว่าที่เขาเคยเจอนะ มีอยู่สองประเทศ
คือประเทศที่หนึ่งคือประเทศลาว
เหตุคือเขาเนี่ยไปคุยธุรกิจไปดิวธุรกิจ

ซึ่งเป็นโรงแรม private นะครับของลาว
ซึ่งตัวโรงแรมเนี่ยเป็นน่าจะเป็นพระราชวัง
หรือบ้านเก่าของคณะบดีของเรา
คือสมัยก่อนลาวยังปกครองโดยระบบขุนนาง

เพราะฉะนั้นก็เป็นบ้านเก่าบ้านอะไรมา

เหตุการณ์นี้ประมาณสักสิบกว่าปีก่อนนะครับ

คืนแรกเนี่ยไปนอน
ปรากฏว่าเขากำลังจะหลับ

ไม่ได้ว่าคือค่อยคือแทนตัวเองของของคนลาว
บอกช่วยหน่อยเจ้าช่วยฉันหน่อยเจ้า

เห็นผู้หญิงยืนอยู่บ้าน

มาก็เดินตุ๊ปัดตุ๊เป๋เลยเข้าห้องมา

เป็นเขาเรียกว่าผู้หญิงสมัยก่อน

เห็นจังหวะที่กำลังจะลุกขึ้นไปถาม

หายไปเอ้าลุกเห็นคนนี้ก็

ผนังหลังหัวเตียง

มันไม่ได้ต่างกับลุงเร่นะ เอ้ามันเป็น

เขาก็เลยเอาตัวซากุไรเนี่ยไปแงะดู อืม
เขาเจอพระอบ
มันเชื่อเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆพระอบแต่ว่าใหญ่กว่านะครับทาชาติลงรักเอา
ดู เดี๋ยวนะเขาไปงัดกำแพงโรงแรมเลยเหรอฮะ

คงไม่ถึงขนาดจะไปพังอะไรขนาดนั้น
อันนี้อันนี้ผนังจริงที่เป็นผนังปูนหรือเป็นอะไร
แล้วก็น่าจะมีผนังไม้ซ้อนอยู่นะครับ

มันอยู่ระหว่างผนังผนังตัวอาคารจริงๆกับ
กับผนังผนังไม้ที่เอาไว้โชว์หลอกอะไรก็ตามแต่นะ
เขาก็ไปเจอไอ้ตัวพระอบตัวนี้มา
ซึ่ง ผมลืมเล่าไปข้ามไปนิดหนึ่ง
คือวันที่สองก่อนที่จะไปดิ้งกับลูกค้าเนี่ย

ไหว้พระผมไม่รู้ว่าประเทศลาวมันไหว้เก้าวัดเหมือนประเทศไทยหรือเปล่านะ
ปรากฏว่าพระเห็นคุณเปิ้ลเข้ามา
บอกว่าเอ๊ะโยมมีคนตามมานะ
เขาก็บอกว่าใครอะคะพระก็ไม่ยอมตอบ
อันนี้คือก่อนที่เจ็ดดริ้งแล้วก็มาคืนที่สองนะครับ

ลอยอังคารบังสกุลอะไรไปเสร็จ อ่า อ่า
นั่นคือเป็นเรื่องของคุณเปิ้ลที่ประเทศลาว
แสดงว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย

อาจจะมีแขกคนอื่นเคยมาพักเขา
น่าจะติดต่อสื่อสารกับหลายคน แต่ไม่เป็นผลแต่พอ มาเจอพี่เปิ้ล เหมือนไปจูนติดกับเขาไปเห็นเขา เออ ครับอ่า ครับ อ่าน่าจะคลื่นเดียวกัน
คือเป็นจูนไปเจอคลื่นเดียวกัน
ก็เลยเหมือนกับปลดปล่อยเขาออกมาได้

แต่น่าจะเป็นเจ้านาย

ที่เคยเคยเคยเป็นบ้านของเจ้าขุนมูลนาย อืม

ผมก็ถามต่อว่าแล้วแล้วประเทศที่สองประเทศอะไรเขาก็บอกว่า เขาเคยไปพม่าเอ่อผมบอกว่าเป็นเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ เหมือนกันเลยเขาไปดีลงานปกติ แล้วก็ไปพักที่โรงแรมโรงแรมโรงแรมหนึ่งของพม่า เอ่อเขาเรียกว่าอธิบายลักษณะในห้องนะครับผม ก็เป็นเตียงแล้วก็เป็น ครับ
สื้อผ้าอยู่อยู่ปลายเตียงปลายตีนนะฮะ ซึ่งเป็นตู้โบราณ เป็นตู้ไม่ใช่ อืม
เป็นตู้ไม้อัดเป็นตู้โบราณวันนั้นคุณเปิ้ลบอกว่าเข้าไปก็เอาเสื้อผ้าเตรียมไว้ที่จะเก็บเข้าไปในตู้

สั่นโยก อย่างนี้เลย

บ้าเออ

คิดยังไงแกบอกแกก็เปิดเข้าไปดูเลย

เอ้า ไม่มีอะไรในตู้ เออ

ตื่นขึ้นมาก็ยังงุ้งงิ้งกง
เหมือนที่พี่แจ๊คชอบพูดอะเนาะ
มันเป็นอะไรทำไมมันมันถึงอย่างนั้น

จังหวะที่เขา เขาเรียกว่าอะไรทำธุระเสร็จตอนช่วงช่วงเย็นนะครับ
เข้ามาในห้องก่อนเขาจะนอน

นกฮูก นกฮูกจริงเหรอ? ใช่

ตาแดงอยู่ตัวก็น่าจะประมาณอย่างนี้ครับเขาก็เอ๊ะใคร

เป็นเป็นของของตกแต่งของโรงแรม
วางเพิ่มเอาไว้หรือเปล่าก็ไม่ได้คิดว่าเป็นนกฮูกจริงๆ ก็นอน ครับ
พอไปนอนเสร็จปั๊บ จาก็จ้องกับนกฮูกอยู่ พัก ตู้มันปุ๊บอีก ปุ๊บอีกคราวนี้แกก็ลุกขึ้นมาแล้ว อืมอืม เฮ้ย
จังหวะจะไปเปิดตู้ นกฮูกหาย นกฮูกไม่อยู่แล้วแต่พอแกไปเปิดตู้อีกก็ไม่มีอีก ครับ อ่า
นี่ก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้ว ครับ คราวนี้แกก็มานั่งดูตู้เฮ้ยมันตู้บางหรือเปล่า
ตู้ไม้หนาขนาดนี้ ซึ่งโอ้โหถ้าไม้หนาอย่างนี้ไอ้การสั่นมันไม่ได้สั่นง่ายๆแน่ มันมัน
ไม่ได้ใส่ง่ายๆเลยครับไม้มันลักษณะหนาประมาณนี้เลย แกก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่
รู้แล้วว่ามันไม่น่าจะใช่เหตุปกติแล้วแหละ น่าน่าจะมีอะไรทำให้แก รู้แล้วว่ามันมันมันคงไม่ใช่การสั่น ธรรมดาแล้วครับ อืม
เช้ามาก็เลยไปถามไกด์ ไกด์ที่เป็นคนกะเหลี่ยงครับ ถามว่าเฮ้ย ครับ
ฉันเนี่ยสองคืนแล้ว ตู้นี่ดึดดึดดึดดึดดึดสองสองวันเลยแล้วคืนที่สองนี่เห็นนกฮูกด้วย

ที่พม่าเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรพวกเล่นของเยอะครับ
ก็ไม่รู้ว่าไม้ที่มาทำโรงเกี่ยวกับพวกพิธีกรรมเล่นของหรือเปล่า
สองก็คือว่าโรงพม่าเนี่ยหนาใหญ่

ไม่นะ เออ ใช่ ไกด์บอกว่า
น่าจะเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่อ

เป็นคนในประเทศนั้นเขาว่าอย่างนั้นว่า
โลงเนี่ยที่ใช้ใส่ศพใส่อะไรเนี่ย
ก็เอามาทำเฟอร์นิเจอร์ต่อ
เป็นลักษณะไม้เป็นเหมือนกันเลยไม้ใหญ่ๆอย่างนั้น

ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะไม่เกิดจาก

ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง
เรื่องแปลกๆเรื่องหลอน

สิงคโปร์เนี่ยถ้าเป็นคนไทยเรา

จะบอกว่าโอ้โหประเทศเขาเทคโนโลยี

เขามีความเชื่อเรื่องผี

เขาจะมีการเอาของเครื่องเส้น

ให้ออกมารับเครื่องเส้นของเขา

สปลาวแน่นอนครับว่าความเชื่อของเขา

ผมว่าที่น่ากลัวนะ เมียนมาร์

สมมุติว่าเราไปเที่ยวประเทศเขา

เราจะเคลียร์ยังไงไง
เปิดประเด็นนี้มาผมอีกนิดนึงได้ไหมเรื่องพม่า

มีคนรู้จักเคยเล่าให้ผมฟังว่าผีพม่าดุมากเลย อืม
ว่าเหมือนน่าจะเป็นเหมือนกับหมู่บ้าน

หนึ่งที่มีคนเสียชีวิตแล้ว
ชาวบ้านเขาบอกว่าผีดุมาก

ทำพิธีไล่ก็ไม่ไปผลสุดท้ายเอาทหารมา เอาทหารมาถือปืน ครับ อ่า
ไล่ผีผมยังขำเลยเฮ้ยเป็นมุกหรือเปล่าเขาบอกจริง
เออเคยได้ยินเหมือนกันเพราะว่าพม่าปกครองโดยทหาร
ทหารเขามีอำนาจ สิทธิ์ขาดเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม
ดวงวิญญาณอาจจะฝังใจตรงนี้อยู่อยู่ในดีเอ็นเอของความเป็นผี
พอเจอทหารแล้วก็ยังกลัวอยู่เหมือนเดิม
ถ้าเป็นไปได้ผมก็เออนี่แปลกนะ เออนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ถือว่าเป็นการเปิดโลกกระทัดกันแล้วกันนะครับว่าจริงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวบ้านเราบ้านเดียวที่เชื่อเรื่องผีนะฮะ
ครับ ผมเคยคุยกับคนหลาย ๆ ที่ ญี่ปุ่น ประเทศเจริญมาก
เขาเชื่อเรื่องผีมากกว่าเรานะญี่ปุ่นมองคนไทยว่าคนไทยไม่เชื่อเรื่องผี
คนไทยเป็นเมืองที่แบบว่าไม่เชื่อเรื่องผีเลยอืม
แต่ญี่ปุ่นเชื่อเรื่องผีเรามองญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นไม่น่าจะเชื่อเรื่องผีเท่าไหร่
ดูเหมือนดูเหมือนคนไม่มีศาสนาอย่างนั้นนะ สุดโต่งมีมีศาสนาญี่ปุ่นมีศาสนา
ญี่ปุ่นมีศาสนาเป็นของตัวเองเขาจะมีนิกายนู่นนิกายนี่อะไรอย่างนี้ครับ
แต่เขาเชื่อเรื่องจิตวิญญาณเรื่องผีมากเพราะฉะนั้นเรื่องลี้ลับเรื่องผีเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะบ้านเราบ้านเดียว
เราถึงมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะครับว่าเป็นผีที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเรา
อยู่ในระแวกเดียวกันผีข้ามประเทศนะฮะนี่คือสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ
คืนนี้ขอบคุณนายช่างชิดนะฮะขอบพระคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
และเราจะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่นะครับ
อย่าลืมนะฮะวันศุกร์เรามาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีนักเล่าท่านไหนมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแต่ก่อนที่จะจากกันไปฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาเล่าประสบการณ์แบบนั่งกับผมแบบนี้

ติดต่อมาที่อีเมลของรายการขึ้นอยู่ด้านล่างครับ
แล้วเราคงมีโอกาสได้เจอกันครับ

ส่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกครับ
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ฝันดีราตรีสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ